ที่คว้าสิทธิ์ไปแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ฝรั่งเศสปีหน้านะคะ
ไปพักผ่อนเปิดหูเปิดตา
ด้วยการเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจอแดนค่ะ

ได้ไปฟุตบอลโลกสมัยที่สองสมใจอยากนะครับ
ก็มาเที่ยวผ่อนคลายกันเล็กน้อยครับ

ทะเลสาบเดสซีหรือทะเลมรณะ
ตั้งอยู่ที่เขตแดนประเทศจอแดนปาเลสไตน์และอิสราเอล
ครอบคลุมพื้นที่ราว หนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร
ผิวน้ำอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล สี่ร้อย เมตร

จึงมีความเค็มกว่าน้ำทะเลปกติถึงหกเท่า
จนสิ่งมีชีวิตไม่สามารถอาศัยอยู่ได้
และเนื่องจากมีเกลือละลายในน้ำถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
จนสามารถลอยตัวในทะเลสาบได้แม้ว่ายน้ำไม่เป็น
ว่าแล้วนักเตะชาบาแก้วก็ไม่รอช้า
โดยไม่กลัวว่าแสงแดดแรงกล้าจะทำให้ผิวหมองคล้ำ
แต่ไม่เป็นไรที่นี่มีตัวช่วยชั้นดีนั่นคือ

เพียงพอกหน้าและผิวทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วล้างออก

ฟื้นฟูเซลล์ผิวให้กลับมาเปล่งปลั่ง

เลยไปพอกมาซะเต็มที่แบบนี้
แต่ก็มีบางส่วนที่ไม่ลงไปเล่นน้ำ
เช่น หนึ่งฤทัย สะทองเวียน หัวหน้าผู้ฝึกสอน
ซึ่งโค้ดหนึ่งก็มีเหตุผลส่วนตัว
ไม่ค่ะ ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามา อ๋อครับ

ดูนะครับ เด็กๆได้รีแลกซ์ค่ะ ได้มาผ่อนคลาย
وساني صار الليل حب حبيبك.

เมื่อไม่ลงน้ำก็หันมาสนุกกับการถ่ายรูปชิว

แต่ระดับนักเตะที่ได้ไปบอลโลกสองครั้งติดต่อกัน

แถมมีหลายเทคจนกว่าจะพอใจอีกด้วย

งั้นเราลองถามน้องหมิวศิลาวันอินตามีดูว่า
การถ่ายรูปให้ออกมาสวยต้องทำอย่างไร

ถือเป็นอีกหนึ่งวันเบาของทัพชาบาแก้วก่อนพบกับออสเตรเลีย
ในรอบรองชนะเลิศวันอังคารที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ สองทุ่มสี่สิบห้านาที เวลาประเทศไทย
ชัชวาล กมลไมตรีจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศจอร์แดน